แล้วตำรวจคนนี้โมโห

แต่แสดงพฤติกรรมแบบที่ให้เห็นในคลิปนะครับ
ไปดูคลิปกันฮะ ไปเอาตังค์เด็กมันจะไปโรงเรียน

ขณะที่จอดรถติดไฟแดงอยู่กลางแยก
ในคลิปตำรวจพยายามจะดึงกุญแจรถออกจากมือของเด็ก

จนตำรวจเกิดโมโหด่ายาบคาย

ให้ของลับคือคำด่านะ
ผู้โพสต์ระบุข้อความว่าเด็กมันผิดจริงเรื่องมอเตอร์ไซค
แต่ค่อยคุยกันก็ได้มั้งเด็กมันรีบไปโรงเรียนเหมือนกัน
ถ้าไม่มีมอไซค์จะให้ไปได้ไงตังค์ก็ไม่ค่อยจะมี
คลิปนี้เกิดขึ้นในช่วงเช้าของวันที่ หก ธันวาคมที่ผ่านมา
บริเวณทางเข้าโรงเรียนวัดแม่พระประจักษ์
เขตเทศบาลเมืองสองพี่น้องถนนสายบางลี่วัดป่าเลไลจังหวัดสุพรรณบุรี
ซึ่งก็มียอดผู้เข้าชมเกือบ สอง ล้านครั้งคุณ

แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันมากนะ
เราก็ต้องเซ็นเซอร์คำที่ตำรวจเขาให้กับเด็กนะ
เพราะเป็นนี่แหละฮะอย่างที่บอกไปเป็นคำหยาบเป็นคำเกี่ยวกับของลับเนี่ยนะฮะ
ทีมข่าวตรวจสอบทราบว่าตำรวจในคลิปคือดาบตำรวจอภิชาติสุวรรณปฐุมเลิศ
ผู้บังคับหมู่งานจราจรสพสองพี่น้อง
กับเด็กนักเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอสองพี่น้องนะครับ
ซึ่งเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกกฤษจันทร์สว่างผู้กำกับการสพสองพี่น้อง
เปิดเผยว่าจากการสอบถามดาบตำรวจอภิชาติ
ดาบก็ชี้แจงมาบอกว่าขณะกำลังโบกรถอำนวยความสะดวกให้นักเรียน
เด็กวัยรุ่นคนนี้ในคลิปขี่รถจักรยานยนต์มา
ตำรวจก็ต้องเรียกตรวจเพราะรถไม่มีทะเบียนครับ
มีสภาพดัดแปลงไม่มีใบขับขี่ไม่สวมหมวกอีกต่างหาก
แล้วก็ถูกยั่วยุทางคำพูด
และเด็กนักเรียนมีกิริยาท่าทางในก้าวร้าวนะครับ
ทำให้หงุดหงิดพลั้งปากหลุดคำพูดที่ไม่สุภาพกับประชาชนไป

ดาบบอกไม่ได้ตั้งใจไม่มีเจตนาใช้คำพูดด่าทอประชาชน
ส่วนเด็กคนนี้ก็เคยถูกจับหลายครั้ง
แต่ไม่ยอมปฏิบัติตามกฎสักทีและไม่ยอมแก้ไขสักทีนะครับ
อย่างไรก็ตามเรื่องของวินัย
ตอนนี้ทางภูมิกับบอกได้ตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงเรื่องนี้นะครับ
จากนั้นตำรวจก็ได้เรียกนางพิสมัยทองคำอายุ สามสิบห้า ปีผู้โพสต์

นำเข้าระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลอันเป็นเท็จ

ซึ่งนายพิสมัยให้การภาคเศษรับว่าเป็นผู้โพสต์คลิปจริง
แต่ไม่มีเจตนาจะโจมตีตำรวจ
เพียงแต่เห็นว่าเด็กถูกด่าทอจริงถ้อยคำรุนแรงจริงนะครับ
และผู้ที่โพสต์เนี่ยคุณพิษสมัยบอกว่า
ฉันก็จะไปสู้ในชั้นศาลเหมือนกัน
เพราะฉันก็โพสต์ในเรื่องที่มันเกิดขึ้นจริง
คือในมุมที่ฉันเห็นฉันก็ ไม่รู้หรอกว่าเด็กเขาเคยมีปัญหาเออ
กรณีแบบนี้กับตำรวจเคยประพฤติผิดแบบนี้มาแล้วครับ เออ
แล้วมีการมีท่าทีสีหน้าท่าทางที่มันยั่วยุ
แต่ก็ต้องไปดูข้อความที่โพสต์
แล้วก็ดูคอมเมนต์ต่างที่ตามมา
ผมเชื่อว่าคอมเมนต์ต่างด่าตำรวจเยอะเลย
ค่ะ ต้องบอก เจ้าหน้าที่ตำรวจคือเข้าใจว่า ครับ
ปฏิบัติภารกิจปฏิบัติหน้าที่ บางทีเหนื่อยร้อนหนัก ครับ

การควบคุมอารมณ์อัน นี้มันเป็นสิ่งสำคัญเลยแหละ คุณ

ก็คือให้พูดจาดีกับประชาชนพูดจาภัยเลาะครับ
ครับอะไรอย่างนี้นะ ต้องใช้ความอดทนมากทำงานก็หนักอยู่แล้วด้วยนะคะ

เตือนคนที่จะโพสต์อะไรด้วยแบบนี้ก็ต้องคิดเยอะด้วยเหมือนกัน